คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
สำหรับกรณีนางสาวแอนอายุสามสิบเก้าปี
พบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
คือก่อนหน้านี้นางสาวแอนเขาขับรถออกจากบ้านไปตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคม
แล้วก็หายตัวไปเลยทางญาติไปแจ้งความยี่สิบหกมีนาคม
แล้วก็ไปเจอรถเก๋งของนางสาวแอนรถเก๋งสีเขียวค่ะเมื่อสักครู่นี้
ไปจอดอยู่ที่ป่ากระถิ่น แล้วก็พบศพเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเลยตรวจสอบกล้องหน้ารถของผู้เสียชีวิตนะคะ
กล้องหน้ารถของนางสาวแอนปรากฏว่าเห็นเลยว่านางสาวแอนขับรถไปแบบเนี้ย
ขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่พบศพอะนะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
เป็นรถจักรยานยนต์ที่มีผู้ชายขี่ ขวามือเนี่ยค่ะนี่ เหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับ
นัดแนะให้ไปเจอแล้วก็ขี่นำไป ตำรวจก็เลยแกะรอยทั้งเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนางสาวแอน
แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือของนางสาวแอนถูกทิ้งเอาไว้
แล้วก็เนี่ยดูจากกล้องหน้ารถนะคะจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุ
และช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจับตัวได้นำตัวไปสอบสวน
วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวรวุฒิวิไลพัฒน์หรือหมูค่ะ
เป็นผู้ต้องหานะคะก่อเหตุฆ่านางสาวจารินีจำจ้าหรือแอน
เจ้าหน้าที่อบตวังตะโนธอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
ที่ไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งอะนะคะ
ในหมูคนนี้ถูกตำรวจภูทรภาคสองและชุดสืบสวนภูทรจังหวัดจันทบุรีควบคุมตัวได้นะคะ
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ป่ากระถิ่นนรงค์อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ถูกจับได้ตั้งแต่กลางดึกเกือบเกือบเช้าอะนะคะที่แยกไฟแดงหนองศรีงา
จับได้ตอนที่ในหมูกำลังจะขับรถไปทำงานที่ตลาดไทยตำรวจเจอตัวก่อน
รวบตัวมานำมาสอบสวนแล้วก็วันนี้ทำแผน
จุดที่พาไปทำแผนจุดแรกค่ะก็คือที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
ที่ในหมูไปซื้อถุงมือคาดว่าจะนำไปก่อเหตุอืม
จุดที่สองคือที่บริเวณริมถนนที่ในหมูนัดไปเจอกับนางสาวแอนผู้ตาย
เพราะว่ากล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้ว่าไปเจอกันริมถนนตรงนี้ค่ะ
จุดที่สามก็คือที่เกิดเหตุในป่ากระถิ่น
ในหมูเนี่ยสาธิต วิธีการฆ่าเขาบอกว่าเขาใช้ค้อนค่ะ
ค้อนเนี่ยทุบตีไปที่หน้าอกและที่ใบหน้าของนางสาวแอน

จุดสุดท้ายคือจุดที่ในหมูทิ้งถุงมือนะคะ
เพื่อที่จะอำพรางในการก่อเหตุ

ในหมูยกมือไหว้ขอขมานางสาวแอนผู้ตาย
แล้วก็ร้องไห้ขอโทษขอโทษที่ก่อเหตุนี้
กรรมใดที่ได้ล่วงเกินแอน ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้แอนอโหสิให้เราด้วย เราขอโทษ ที่เราทำกับ

ทีนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะ
ก็คือจากคำให้การของในหมู่ผู้ต้องหานะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุคืออะไร

บอกกับนางสาวแอนว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้
บาทที่เคยยืมไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวคืนให้
ก็ไปเจอกันที่จุดนัดหมาย
แต่ในหมูบอกว่าขอยืมเงินอีกได้ไหมอีกสองหมื่น

แล้วก็ทวงถามเงินที่ยืมไปก่อนหน้านี้

แล้วก็โกรธที่นางสาวแอนไม่ให้ยืมเงิน

ทุบเขาที่หน้าทุบเขาที่อก

แล้วก็ขโมยเงินในกระเป๋าของนางสาวแอน
ไปหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาท

คือทางพลตำรวจโทจิติรอดบางอย่าง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกแบบนี้นะคะ
ว่าครั้งแรกที่จับตัวในหมูได้เนี่ยนะ

เคยไปยืมเงินผู้ตายไปเล่นการพนัน

จากลูกอดีตนักการเมืองในพื้นที่

เนื่องจากลูกนักการเมืองคนนี้
หึงหวงที่นางสาวแอนตีตัวออกห่าง
และจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มคนปัจจุบัน
แต่ตอนแรกตำรวจบอกว่าไม่เชื่อ
ก็เลยเค้นสอบในหมูอย่างหนัก

ไม่ได้ถูกลูกสอสอจ้างวานฆ่า

ว่าเคยยืมเงินหกพันก็นัด
สาวแอนมาอ้างว่าจะคืนเงินที่เคยยืม

แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ

จากกล้องหน้ารถของนางสาวแอนนะคะ
มันมีภาพในลักษณะที่ว่า

ขึ้นไปนั่งบนรถกับนางสาวแอนด้วย
แล้วก็มันมีเสียงคำพูด
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มาจ้างวานด้วย

แต่ว่าหลังก่อเหตุในหมูไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ

ตำรวจสืบสวนจนรู้ว่า
คนสุดท้ายที่นางสาวแอนติดต่อไปพบคือในหมูนี่แหละ

ก็เลยสืบหาจนรู้ว่าในหมูคือคนในคลิปจริงไป
ที่สี่แยกไฟแดงหนองศรีงา
อย่างที่บอกว่าในหมูกำลังจะไปทำงานที่ตลาดไทย

ก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ผู้ต้องหาเนี่ยได้หลอกหลอกผู้ตาย คือผู้
หาเนี่ยเคยยืมเงินผู้ตายมา หกพัน บาท แล้วก็ไม่มีการชดใช้ผู้ตายก็ทวงถามมาตลอด
แล้วผู้ต้องหาก็ได้หลอกหลอกผู้ตายว่าจะขอยืมเงินเพิ่มอีกสองหมื่นบาท ทางผู้ตายก็บอกว่าต้องคืนเงินก่อนต้องคืนเงินที่ค้างก่อน แล้วก็ก็นัดกันมา

ผู้ต้องหายอมรับว่า
แอบชอบคนตายมา

ปีกว่าแล้วที่แอบชอบชอบคนตาย
แล้วก็อยู่ในรถนี่ก็มีการ

ผู้หญิงก็ปฏิเสธนะครับ
ก็ทำให้เขาเกิดบันดาลโทษะเพิ่มมากขึ้นอีก
คดีนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นเป็นมวยล้มเลยนะครับ
ถ้าพยานหลักฐานนะครับ ไปถึงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ
เราจะขออนุมัติหมายจับนะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ
อืมแสดงว่าตำรวจก็ยังมองว่าอาจจะต้องมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกอะไรมากกว่านี้

เพราะทีแรกก็ยังคิดว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
เพราะมีการโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับการตัดเพาะต่างในโลกออนไลน์ของผู้ตายเอง

แต่ไปไปมาเนี่ยไม่ใช่แต่ทำไมในหมูผู้ต้องหาเนี่ย
ถึงนัดแนะผู้ตายไปถึงตรงจุดนั้นได้ แล้วขึ้นไปนั่งบนรถได้

แล้วที่ไปให้การตอนแรกบอกว่ามีลูกชายนักการเมืองในพื้นที่คนหนึ่งเป็นคนสั่งฆ่าเนี่ย

เพราะตำรวจบอกว่าเหมือนกับกล้องหน้ารถนะนะบันทึกภาพเอาไว้ว่ารถของนางสาวแอนผู้ตายขับตาม

แต่ตำรวจเขาเจอเพิ่มเติมว่า

พูดในลักษณะที่ว่าในหมูถามผู้ตาย
เรื่องของการไปคบหานุ่มคนใหม่อะไรแบบนี้

คือความจริงผู้ตายเขาก็มีแฟนอยู่

แฟนเขาก็ให้สัมภาษณ์วันแรกที่เจอศพเหมือนกันว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยในหมูเองก็มาแอบชอบผู้ตายตามที่ตำรวจบอก
แล้วลูกนักการเมืองคนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นอีกนะครับ
เพราะตามรายงานข่าว บอกว่าลูกชายอดีตนักการเมืองคนนี้เนี่ยเคยมาฝึกงานที่อบตนายายอาม ที่ผู้ตายทำงานอยู่
แล้วก็มาชอบผู้ตายเหมือนกัน
แต่ผู้ตายเขามีแฟนแล้วเขาจะแต่งงาน

เรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้นก่อนจะนำมาสู่การมาเจอกันจุดนี้แล้วก็ฆ่าเขาตาย
ใช่ไหมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในหมูนะครับในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนการเชื่อมโยงไปถึงลูกชาย
เดี๋ยวจะไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่ตำรวจบอก
ส่วนศพของผู้ตายนะครับตอนนี้ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผ่าน
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี มีพ่อมีแม่นะที่มาดูแลจัดการงานศพ
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกสาวเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าโหดร้ายมาก
เกินกว่าที่ครอบครัวจะรับได้นะ ทีมข่าวก็ไปคุยกับญาติพี่น้องของผู้ตายนะครับ
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะเพราะว่าคดีมันยังไม่สรุป
ว่าตกลงผู้ต้องหาเนี่ยลงมือก่อเหตุเองหรือว่ามีใครจ้างวาน ที่ผ่านมาครอบครัว
ยังไม่เคยได้รับการชี้แจงรายละเอียดเรื่องคดีจากทางตำรวจ
เรา ยินดีซะด้วยว่าเจ้าที่ตำรวจเขา จับผู้ต้องหาได้นะครับ
แต่มันส่วนหนึ่งที่เรา ยังคือทุกคนยังต้องสงสัยอยู่คือว่า
ผมบอกตรงคือเรื่องความปลอดภัยและหนึ่งใช่ไหมครับเรื่องความปลอดภัยแล้วหนึ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จับผู้ต้องหาได้โทร
ซึ่งมันผิดกันที่ว่า ตัวผมเองไปแจ้งความโรงพักผมขับไปหาพี่ครับ
ผมไปหาพี่ผมไปร้องทุกข์ และพี่ช่วยเหลือผมได้ซึ่งได้ผู้ต้องหามาแล้ว
ทำไมพี่ไม่เรียกผมไปโรงพักบ้างอะ อืม ใช่ไหมครับ
คือผมอาจจะไม่รู้หรอกว่าทางญาติเนี่ยอาจจะไม่รู้อยู่แล้วว่า
ผู้ต้องหาคนนั้นใช่จริงหรือไม่ใช่จริงแต่บางครั้งต้องเรียกไปว่าเออเคยเห็นหน้าคนนี้บ้างไหมอะไรประมาณนี้
คือเขาเป็นคนระแวกอันนี้คือประมาณนี้ครับ แล้วคนที่มันซัดทอดว่าจ้างวานมาเรารู้จักไหม
เดี๋ยวเผื่อมันไม่เป็นความจริงแล้วมัน มันมันก็ไม่ดีหรอก มันก็ไม่ดีต่อทางทาง

ก็บอกกับทีมข่าวว่าตัวในหมู่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ

แต่ว่าที่ผ่านมาครอบครัวไม่เคยรับรู้เลย
นางสาวแอนไปช่วยเหลือเรื่องเงินกับใครยังไงบ้าง
เพราะว่านางสาวแอนก็ให้คนอื่นยืมเงินมาตลอดนะคะ
ส่วนเรื่องของผู้ต้องหาก็อยากจะให้มาขอโทษพ่อกับแม่
และขอขมานางสาวแอนที่ได้ก่อเหตุลงไป
ญาติบอกว่าก็พร้อมที่จะให้อภัย
คือเรื่องการยืมเงินเรื่องการยืมอะไรเนี่ย
ผมบอกตรงว่าแม้แต่พี่ชาย
คนโตเขาก็ยังไม่รู้เลย
แม่ก็ยังไม่รู้พ่อก็ยังไม่รู้เลย

มาขอก็มาเรามาให้มาไหมเราขอโทษยก

ก็ญาติพร้อมที่จะให้
แต่แม่แม่เขาก็อยากจะถามว่า
แม่นะเขาก็อยากถามว่าทำไมถึงได้ทำอย่างนี้

คือถ้าจะมาขอเข้ามาคือไม่ให้พวกผมอยู่ก็ได้ผมไม่ว่า

ส่วนศพของนางสาวแอนจะทำพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ส่วนเรื่องคดีก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
คือเราได้ยินข่าวคดีลักษณะแบบนี้มาหลายคดีอยู่นะอ่า
มันทำให้มีจุดที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือ

แล้วถ้าเขานัดว่าให้มาเจอตรงนี้

ถ้าเป็นที่เปลี่ยวที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยอย่าไป